คุณผู้ชมช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่องของลมพายุพัดแรงนะ
พายุฤดูร้อนมีคนเขาเก็บภาพเอาไว้ภาพหนึ่งไปโพสต์
กางเกงชั้นในลอยละลิ้วไปกับล้ม
สงสารโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้มาเป็นตัวเหรอ?
มันไปทั้งไม้แขวนไอ้ทั้งตัวหนีบแล้วไปห้อยอยู่กับสายไฟ
เฮ้ยไปได้ยังไง ลมพัดได้ยังไงอะคือกลัวกลัวไม่แห้งอย่างเงี้ยเหรอเขาก็เลย
พัดไปเกี่ยวที่ที่สูงกว่าให้แล้วเขาจะขึ้นไปเก็บยังไง
นี่กางเกงชั้นในซึ่งเจ้าของเขาตากไว้

คือต้องเปิดเพลงใช่ไหมฉันจะพาเธอลอย
เออลอยไปในอากาศนะครับ

ภาพที่เห็นก็คือกางเกงชั้นในสามตัวที่หนีบเอาไว้กับเรา
ปลิวไปติดอยู่บนเสาไฟฟ้า
แล้วผู้โพสต์ก็นี่โพสต์คลิปนี้
เป็นคลิปพายุฝนกระหน่ำพัดแล้วก็ตกแรงมาก
เอาไปยืนยันว่ามันแรงจริงนะครับ

ชาวเน็ตก็ต่างให้ความสนใจตลกขบขันมากกว่าแหละ
คือมันไปได้ยังไงเนี่ยเออลอยไปยังไง

จะเก็บยังไงก่อนดีกว่าอย่าปีนขึ้นไปเก็บนะ

พายุพัดจริงนะฮะไม่เว้นแต่กางเกงลิง
ก็ยังคงลอยและเรียกว่าไปติดบนเสาไฟแบบนี้

ผู้โพสต์เขาชื่อนายทรงพลห่างกลางอายุสิบเก้าปี
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่ายสามของเมื่อวานเอง
ฉันชอบที่เขาเขียนรีวิวน้องลมวันนี้จ้า

แมลงนะฮะเกิดขึ้นที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
ขณะที่กางเกงชั้นในเขาก็ปลิวไป
เป็นของพี่ข้างบ้านตากเอาไว้หน้าบ้าน
จู่ลมมันแรงมากก็เลยพัดไปทั้งไอ้ที่ไม้หนีบ
ไปค้างอยู่บนเสาไฟนี่แหละหลังพายุสงบนะ
เจ้าของกางเกงในเขาก็ไปเอาไม้สอดลงมานะ

แล้วก็ติดแฮสแท็กแบบตลกว่ากางเกงชั้นในมีปีกบินได้
แปลว่าต้องใส่แล้วแบบเบาสบายมาก

มันลอยไปแล้วไปเกี่ยวกับสายไฟพอดี
แล้วมันไปทั้งไอ้ลาวเกี่ยวเลยเออ

สุดท้ายได้กลับขึ้นมาใส่เหมือนเดิม